จากเรื่องราวของปลาไปดูเรื่องของลิงหน่อยดีกว่า
ลิงสารพระการมันหิวโซค่ะที่ลบบุรีเขาก็เลยเตรียมจัดเลี้ยงชุดใหญ่

ยอดนะคะคุณนับพันตัวนะคะรุมเข้ามาแย่งผลไม้บนโต๊ะจีนนะคะ
นี่คือเสียยี่หรือว่าคุณยงยุทธกิจวัฒนานุสนนะคะนักธุรกิจใหญ่ใจบุญ
ถ้าจำไม่ผิดสองสาวคุณผู้ชมพอจะจำได้ไหม
เราเล่าข่าวเวลาเขามาจัดอาหารแบบว่าโต๊ะจีนลิง
คนนี้แหละ น่า จะเป็นต้นตำรับเลยนะใช่เสี่ย ยี่นี่แหละ
เสียยี่นี่แหละเขาชอบมาเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะคะซึ่งเนี่ยเขาก็มาเลี้ยงโต๊ะจีนลิง
เขาบอกว่าเป็นการเลี้ยงโต๊ะจินลิงครั้งที่สามสิบห้า โอ้เนี่ยเขาจัดเป็นประจำไง
เพราะว่าเขามาบ่อยนะคะช่วงกลางวันเนี่ยแหละ
บริเวณจุดให้อาหารลิงตรงหลังพระปังสามยอดตรงนี้นะเสี่ยยี่บอกว่าโอ้โหน้ำตาซึมคุณดูดิ
จริงแกบอกว่าแกโอ้ซึ้งอะน้ำตาซึมอะเห็นลิงมันมารุมแย่งอาหารอะ
คือเสียบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงโต๊ะจีนลิงมามันไม่เคยเห็นลิงที่มันอดหยากหิวโซขนาดนี้มาก่อน
คือแกไปเลี้ยงหลายที่นะทั้งสารพระการทั้งพระปางสามยอดนะไปหลายที่ไปหมดเลย
ก็ยังไม่เคยเห็นลิงที่ไหนคุณดูดิมันหิวโซขนาดนี้อะ
มันต้องแบบมาแทะกินใบไม้เห็นไหมบางตัว แทะถุงพลาสติกกิน โอ้โห
มันไม่มีอะไรจะกินแล้วนะ มันไม่มีอะไรจะกินน่ะเนี่ยเขาก็เห็นแบบนี้
เขาก็ทนไม่ไหวเขาบอกตั้งแต่สถานการณ์โควิดเนี่ยก็ลิงมันก็อดหยากเหมือนกัน
เสียยี่บอกว่าหลังจากนี้นะจะมาเลี้ยโต๊ะจีนลิงอีกครั้ง
วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะ และ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน เดือน หน้า
เดี๋ยวจะจัดเลี้ยงในสี่รอบก็คือ สิบโมง เที่ยงบ่ายสองและสี่โมงเย็น อืม อืม
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยเพราะว่าอยากจะให้บรรดาลิงลิงเนี่ย
ได้อิ่มท้องคือถ้าเกิดว่าลิงมันอิ่มเอาพูดง่าย
มันก็จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วย
อันนี้อาจจะเป็นผลพวงมานะแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีแหล่งอาหารไม่มีที่กินอาหาร
มันก็อาจจะไปแย่งอาหารนักท่องเที่ยวไปหยิบของไปอะไรอย่างนี้สร้าง
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเยอะจริงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเสียงมันดังขึ้นเรื่อยอะ
เฮ้ยลิงไอ้ลิงไอ้ลิง
มันเต้นใหญ่แล้วไอ้ลิง พูดถึง ลิงเล่นรอบกองไฟ

ไม่เอาอยู่ตรงนั้นแหละอ๋ออ๋อ

สมโพธิสมโพธิตัวที่เต้นอยู่

ไอ้ตัวปรบมือ ตัวปรบมือชื่อสมอนสมอน

ใช่ตบมือใหญ่เลยเออคนดีดกีต้าชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะอ๋อพี่พี่สมชายพี่สมชาย

เป็นคนไหมคนหรือเปล่าเป็นคน